อันนี้เป็นเรื่องซีเรียสเป็นเรื่องซีเรียสเล็กน้อย

แต่เพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็อย่างที่ทราบนะฮะ
ว่าคุณโบแวนด้าพร้อมกับน้องมะลิเนี่ย

ยังหมู่เกาะกลางอ่าวสัตหีบค่ะ
เพื่อจะทำพิธีลอยอังคารให้กับปทฤษฎี

ขอให้ไปอย่างที่อยากจะไป

อะไรที่ปอเคยสัญญากับมะลิไว้โบจะทำแทนปอเอง

ขอให้ปอได้ไปสู่ที่ดีที่สุด

อยากให้ปออยู่กับลูก
แม้ปอจะไปแล้วแต่อยากให้ปออยู่กับลูกตลอดไป

ที่ผ่านมาปอเคยเขียนบันทึกเอาไว้วางแผนการเรียนของลูกเอาไว้
ก็จะขอทำตามที่ปอเขียนเอาไว้หมดเลย

ที่ปให้ตนเอาไว้ในจำนวนทั้งหมดเจ็ดสิบวัน
ซึ่งก็ทำให้ตนเองเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะดูแลลูกนะฮะได้ต่อจากนี้ไป
นอกจากนี้โบเขาก็ยังบอกอีกด้วยนะคะ
ว่าอยากที่จะบอกว่าถึงแม้ว่าเป็นช่วงเวลาอันสั้น
สั้นนะแต่อยากที่จะบอกปอตรงนี้เลยว่าตนรู้สึกว่าตน
เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ที่ได้เจอผู้ชายคนนี้ที่เป็นลูกผู้ชายจริง
เป็นผู้ชายที่มีแต่ให้ให้คนอื่นโดยที่ไม่คิดถึงตัวเองเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าเรามีบุญกันนะ
ก็ขอให้ชาติหน้าเราได้กลับมาเป็นคู่กันอีกค่ะ
ส่วนทางด้านคุณพ่อคุณแม่ของปอเนี่ยนะฮะ
ตระกูลสหวงเนี่ยเขาก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะฮะ
ที่ ภูมิใจในตัวของปอมาก
ทำให้ครอบครัวสหวงเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ
แล้วก็ได้รับความเอ็นดูแล้วก็ขอให้เกิดมาในครอบครัวของเราอีก